ของการส่งพัสดุส่งของกันบ้างนะครับ

ท่านช่วยแบบว่ายื่นดี

หรือค่อยวางก็ได้อย่าโยนอย่าโยน
อย่าโยนไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนคลิปนี้

ค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมโยนละหนึ่ง
ดูต่อโยนละสอง เดี๋ยวดูต่อโยนละสามโยนละสี่โยนละห้า โอ้โห
เดี๋ยวมีของที่ฉันอยู่ในนั้นบ้างไหมคะน่ะ

ว่าห้ามโยนระวังแตกแต่ ไม่ได้อ่านหรือยังไง
เออนะฮะพนักงานขนส่งพัสดุของบริษัทดังฮะ
ไปส่งพัสดุที่คอนโดมิเนียมแล้วก็โยนโยนแบบนี้เลย
กล่องสีน้ำตาลที่โยนกันขึ้นไปนะฮะ
แล้วทีนี้ครับก็หยิบขึ้นมา
แล้วมีกล่องหนึ่งเดินถือไปเฉยเลย
หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมกล่องสุดท้ายไม่โยน
สงสัยเพราะมีคนเดินผ่านมาแล้วเห็นพฤติกรรมไง
เขาก็เลยเออค่อยถือไปดีกว่าหรือยังไงกันแน่นะครับ
พร้อมลงข้อความของสมาชิกที่แจ้งข้อมูลเข้ามาบอกว่า
ไม่เหมาะสมเลยค่ะวิธีการแบบนี้
ถนนจันทร์คอนโดย่านสาธรณ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม หกห้า

มาทุกวันทุกรอบก็ต้องโยนแบบนี้ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นิติบุคคลเคยตักเตือนกันไปแล้วแต่ยังทำอีก
ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วล่ะในการแก้ปัญหานี้นะครับ
คือของลูกบ้านเสียหายทางนิติก็โดนลูกบ้านด่า
ตำหนิมาโดยตลอดนะแต่นิติบอกโหนิติก็ไปเตือนเขาแล้วเนี่ย
เวลามาส่งของให้มาส่งดีหน่อยเดินมาอีกนิดนึงได้ไหม
หรือว่ายังไงดีจะโยนไปทำไมนะฮะ
นี่เขาบอกว่าอยากให้ต้นสังกัดได้เห็นนะได้เห็นคลิปเหล่านี้นะครับ
แล้วก็ฝากด้วยฝากให้ปรับปรุงการให้บริการให้บริการด้วยความเต็มใจ
รับผิดชอบต่อพัสดุของลูกค้าเปรียบเสมือนพัสดุของตัวท่านเองก็ได้
อันนี้เราขึ้นภาพนะคะ บรรยากาศการเลือกตั้งครับ